ดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบปีนะคะ
หลอกเจ้าของร้านของชำให้โอนเงินไป แปดพัน บาท
แล้วก็ทำท่าทีเหมือนกับจะไม่ให้เงินเขาอะนะคะ
แต่ว่าเจ้าของร้านเขาจับพิรุษได้ค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยก็แจ้งตำรวจมาควบคุมตัวไว้ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือตอนช่วงเกิดเหตุการณ์นะคะ
มาที่ร้านขายของชำแห่งนี้นะคะอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายนะคะ
แล้วก็บอกว่าให้เจ้าของร้านเนี่ยช่วยโอนเงินให้หน่อย แปดพัน บาท
ก็คือจะให้เขาโอนให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเงินมาให้นะคะ
แต่พอเขาโอนให้แล้วมีท่าทีเหมือนกับไม่จ่ายเงิน
มีพิรุษที่จะไม่จ่ายเงินให้พยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
แต่ว่าเจ้าของร้านไหวตัวทันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วิ่งไปที่รถแล้วก็ดึงกุญแจออกมา
หลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ในที่สุดค่ะ
นางออนอุมาสุขใสค่ะเจ้าของร้านของชำร้านนี้ค่ะ
เล่าบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาขอให้โอนเงินไปที่บัญชีธนาคาร
บัญชีหนึ่งนะคะเขาก็โอนให้แล้ว
แต่ว่าเขาสังเกตเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมไม่ให้เงินเขาสักที
ยืนเล่นโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะ
เดี๋ยวให้คนเอาเงินมาให้ก็รอรอไป
รอประมาณยี่สิบนาทีก็ไม่ยอมจ่ายเงิน
แถมยังพยายามจะไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์จะขี่หนี
เขาก็เลยเดินไปดึงกุญแจรถ
แล้วก็ให้อาสาตำรวจช่วยคุมตัวไว้ก่อนจน
รอจนตำรวจมาถึงก็ควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้ไว้ได้ในที่สุดค่ะ
เขาไม่มีเงินให้ สรุปว่าคือกำลังจะตามมาแต่ว่าพอมันนานเข้าเราก็ว่าเราก็คิดว่าเขาน่าจะหลอกเราแล้วเพราะว่า ไม่เห็นคนที่เขาจะตามมาไม่เห็นมาสักทีนึง เขากำลังจะคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็เราก็เลย ดึงกุญแจมอไซค์ออกไม่ให้เขาไป
ความช่างสังเกตของพี่ออนอุมานะคะ

สำหรับคนที่ก่อเหตุก็คือนางสาวรินนะคะ
อายุสามสิบปีปรากฏว่าสารภาพคุณนัทพงศ์
บอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะทำมาแล้วหลายครั้งหลายพื้นที่
แต่ไม่เคยถูกจับเพราะว่าคือหลังก่อเหตุก็มีการเจรจาต่อรองกับเจ้าของร้าน
ขอผ่อนชำระเงินที่โอนไปจนครบ
แต่ที่มาก่อเหตุในครั้งนี้เขาโอนไปเล่นพนันออนไลน์ทันที

คือโอนมาเสร็จปุ๊บก็เอาบัญชีนั้นไปเล่นพนันเลย
แล้วก็เสียพนันก็ไม่มีเงินให้
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวไปโรงพักเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปค่ะ